เป็นผลงานของเยาวชนคนรุ่นใหม่ของเด็กไทยนะคะ
จากกรณีที่หลังจากที่เครือเจริญโภคภัณฑ์ค่ะ
ได้มีการส่ง ยี่สิบ ตัวแทนเยาวชนและคนรุ่นใหม่นะคะ

ซึ่งเป็นการประชุมสุดยอดผู้นำเยาวชนที่ใหญ่ที่สุดในโลก

ณเมืองมิวนิกประเทศเยอรมนีนะคะ
แต่ว่าในปีนี้เนื่องจากว่าสถานการณ์โควิดสิบเก้า
ได้มีการปรับรูปแบบเป็นการจัดประชุมเสมือนจริง

มีตัวแทนเยาวชนแล้วก็ผู้นำรุ่นใหม่กว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย คน
จาก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ประเทศทั่วโลกเข้าร่วม
เพื่อแสวงหาความร่วมมือแล้วก็แนวทางในการแก้ปัญหาของโลก
เพื่อนำไปสู่โลกที่ยั่งยืนในทุกมิติค่ะ
ผู้นำเยาวชนคนรุ่นใหม่ของไทย
หรือผู้นำสร้างการเปลี่ยนแปลงให้กับสังคมและประเทศชาติ
เพื่อเป็นพลังสำคัญต่อการสร้างการเปลี่ยนแปลงให้โลก
ยั่งยืนต่อไปในอนาคต
ครับโดยปีนี้กำหนดหัวข้อ หก ประเด็นด้วยกันคือ

การพัฒนาเศรษฐกิจในอนาคตและ หก

นางสาวล่าเลอทิพย์รัชกูล
ตัวแทนจากบริษัทเจริญโภคภัณฑ์การเกษตรจำกัด
กล่าวว่าได้ร่วมกันหาทางออกแก้ปัญหาที่ท้าทายของโลก
ที่จะร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการหาทางออกแก้ปัญหาและร่วมลงมือทำ
เชื่อว่าจากมุมความคิดเล็กจะสะท้อนเป็นแนวทางการแก้ปัญหาให้ดีขึ้นได้
ได้สรุปปิดการประชุมด้วยการตอกย้ำในเรื่องความหลากหลายทางความคิด
ที่จะเป็นส่วนสำคัญในการผลักดันสังคมให้เกิดความยั่งยืนในอนาคตครับ
ดีมากเลยนะคะ ครับ